ช่วงเย็นมันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่สัตหีบนะ
เป็นเหตุที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังเลยนะฮะ
หนุ่มหลอนกลัวคนตามฆ่า
จับแฟนสาวเป็นตัวประกันคุณ
ทะเลาะกันอยู่หน้าบ้านล็อกคอแฟนสาว
แทงเข้าที่คอแทงเข้าที่หน้าอก
จากนั้นลากแฟนสาวเข้าไปอยู่ในบ้าน
จับเป็นตัวประกันฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าไป
เพื่อจะช่วยเหลือตัวประกันออกมา
คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการนี้หน่อยนะครับ
ระวังนะมีปืนนะเขาว่ามีปืนนะระวังนะ เขาว่ามีลูกซองสั้นนะลองระวัง ออกมาตำรวจตำรวจ ตำรวจออกมาแล้ว ไม่ไม่ไม่ เสียงร้อง เดี๋ยวลากออกมาลากมา คนเจ็บก่อนคนเจ็บก่อน เคลียร์ทางนะเคลียร์ทางนะดูทางด้วยดูทางด้วย โอ้โหคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนเมื่อกี้นะฮะ

เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ย

ก่อเหตุในการล็อกคอแล้วก็แทงแฟนสาวนี่คุณ
กองเลือดหน้าบ้านนะคือเธอถูกแทงหลายแผลนะฮะ
ทั้งที่ลำคอราวนมและชายโครง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องบุกมาแล้วครับ

เป็นห่วงด้วยว่าผู้หญิงจะเป็นอะไรหรือเปล่า

ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไหมครับเมื่อกี้
ร้องอยู่ข้างในแบบนี้
ก็กลัวว่าผู้หญิงจะได้รับอันตราย
หรืออาจจะสิ้นใจช่วยไม่ทันนะครับ
ตำรวจสพสัตหีบก็เลยต้องตัดสินใจบุกเข้าชาร์จ
ชาร์จตัวของนายสมหวังสังอุดมอายุสามสิบสามปี
ภายในบ้านแห่งนี้ในพื้นที่หมู่สี่อำเภอสัตหีบ

สภาพของตัวผู้ชายเจ้าตัวเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย

ซึ่งถูกอาวุธมีดแทงที่ลำคอราวนมชายโครงรวมห้าแผล

นี่เจ้าหน้าที่ต้องรีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
แม่ของผู้บาดเจ็บตกอกตกใจ
ถามว่าแม่จะขึ้นรถพยาบาลยังไงบ้างแม่อยู่ตรงไหนได้บ้างนะฮะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวเพิ่งจะคบหากับนายสมหวังผู้ก่อเหตุ

ส่วนนี้คืออาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ

ระแวงว่ามีคนจะตามมาฆ่า

แล้วก็ลากลูกสาวเข้าไปกักขังอยู่ในบ้าน
คุณแม่ตั้งสติได้แม่วิ่งหนีออกมารีบโทรศัพท์

โอ้โหลูกชายก็มาที่เกิดเหตุนะฮะ
และทีนี้ตำรวจก็มาให้การช่วยเหลือครับ
คุณผู้ชมฮะกว่าจะเกลี้ยกล่อมสารพัด

ควบคุมตัวได้ยากสุดท้ายต้องบุกเข้าไป

ระหว่างที่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุออกจากบ้านนะคุณนะ
น้องชายของผู้บาดเจ็บที่ยืนรออยู่ตรงนี้ฮะ

ตะโกนด่าทอด้วยความโกรธคุณและจะเข้าไปทำร้าย
เจ้าหน้าที่ต้องล็อกตัวน้องชายของผู้บาดเจ็บเอาไว้

ดูจังหวะการที่ต้องล็อกตัวน้องชายผู้บาดเจ็บเอาไว้หน่อยนะ
มึงมาทำอะไรแม่กูพี่กู มึงทำทำไม ไปเลยไปเลยไปเลย ใจเย็นใจเย็น

ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาเจ็บเขาเจ็บปล่อยเขา

ตัวผู้ต้องหาที่ถอดเสื้อเลือดอาบเนี่ยตำรวจพาตัวไปแล้วนะฮะควบคุมไปแล้วส่วนน้องชายผู้บาดเจ็บโมโหครับว่ามาทำพี่สาวเขาทำไมเนี่ยก็ถูกล็อกไว้แบบนี้นะฮะคือน้องน้องชายเนี่ย
หลังจากที่ได้สตินะฮะก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกัน
เหตุแบบนี้แต่มาแทงพี่สาวเขาตัวเขาเป็นน้องชายเขาก็ทนไม่ได้นะครับ
ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุคือนายสมหวังไปตรวจหาสารเสพติด

ถ้าขึ้นขีดเดียวในการตรวจหาสารเสพติดแสดงว่ามียาเสพติดในร่างกาย
ก็แจ้งข้อหาก่อนเลยข้อหาหนักคือพยายามฆ่ากักขังหน่วงเหนียว
และอีกหนึ่งข้อหาคือเสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้าแล้วครับ

กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหา
คือนายสมหวังในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
แต่เนื่องจากบ้านของผู้ต้องหามีสุนัขจำนวนมาก
มีพิษบูสุนัขดุด้วยมันดุนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำกำลังกลับออกมาก่อน
และจะเข้าตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายอีกครั้งในช่วงกลางวันวันนี้แหละครับ
ขณะที่ถามว่าอาการของฝ่ายหญิงที่ถูกจ้วงแทงตั้งห้าแผล
แล้วก็ดึงตัวไปเป็นตัวประกันอาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ
อาการถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
อันนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนหาเหตุจูงใจที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ